คณะทำงานที่อายการเขาตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องของการสั่งไม่ฟ้องในคดีของบอสอยู่วิทยานะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งไม่ฟ้องไปแล้วแต่ถือว่าคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดนะคุณผู้ชม
เพราะสามารถสอบสวนต่อได้ทั้งเรื่องของโคเคนทั้งเรื่องของความเร็วของรถ
แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการสอบสวนคดีนี้ต่อไปได้นะครับ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะคณะทำงาน ตรวจสอบการสั่งไม่ฟ้องคดีวรยุทธ์อยู่วิทยาขับรถชนดาบ
ตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐเสียชีวิตตั้งแต่ปีห้าห้านะครับ
วันนี้ก็แถลงผลการตรวจสอบในเรื่องของการตรวจเลือดของในบอสตั้งแต่เกิดเหตุ
ก็ไปพบสารโคเคนซึ่งเป็นสารเสพติดให้โทษประเภท๒
ถือว่ามีความผิดตามพระบอยาเสพติดให้โทษซึ่งยังไม่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
จึงมีความเห็นเสนออายการแจ้งข้อหานี้กับนายวรยุทธ์ต่อไปครับ
ส่วนเรื่องความเร็วของรถนั้นที่มีคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอายการจากการตรวจสอบปรากฏพยานชิ้นหนึ่ง
จากการไปออกรายการของสื่อมวลชนของดรสทนวิจารณ์วรรณลักษณ์นะฮะอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่ให้ข้อเท็จจริงว่าได้รับว่าจ้างจากกองพิสูจน์หลักฐานกลางให้ไปเป็นที่ปรึกษา
ซึ่งในคดีที่นายวรยุทธ์นั้นขับรถชนรถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจวิเชียในตอนนั้นเนี่ย
ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุพร้อมกับพันธุ์ตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์
ไปตรวจกล้องวงจรปิดแล้วก็วัดจุดเกิดเหตุด้วยกัน
ครั้งแรกเนี่ยพันตำรวจโทธนสิทธิ์ได้บอกว่าความเร็วของรถที่ตัวเองทำได้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ดรสะทนเองก็ได้ทำการวัดระยะความเร็วใกล้เคียงกันได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็ให้พันตำรวจโทธนสิทธิ์นั้นเอาเก็บไว้ในสำนวนแต่คณะทำงานได้ตรวจสอบสำนวนอย่างละเอียดแล้วไม่พบหลักฐานชิ้นนี้ครับ
จึงถือว่านี่คือหลักฐานใหม่นำไปสู่ความผิด นะฮะของคดีนี้ได้
ทางคณะทำงานจึงมีความเห็นเรียนไปยังอัยการสูงสุดให้แจ้งไปยังพนักงานอัยการให้เริ่มต้นสอบสวนคดีนี้ขึ้นมาใหม่ครับ
ของเราตรวจสำนวนโดยละเอียดแล้ว มีความเห็นดังต่อไปนี้นะครับ
ประการแรก ผลการตรวจเลือดตั้งแต่วันเกิดเหตุพบสารโคเคนอันเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทสอง
ถือว่าการกระทำผู้ต้องหาส่วนนี้เป็นความผิดตามพรบยาเสพติดให้โทษ
ข้อหาส่วนนี้ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีผู้ต้องหาที่หนึ่งคือนายบอสหรือนายวรยุทธ์อยู่วิทยา
คณะทำงานจึงมีความเห็นเสนอท่านอัยการสูงสุดให้แจ้งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนายวรยุทธ์หรือบอสวิทยาในข้อหานี้
และคดีนี้ยังไม่ขาดอายุความก็บอกรายงานของตัวเองก็ทำในระยะในระยะทางที่มันระยะความเร็วใกล้เคียงกันมากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า
แล้วก็ส่ง report นั้นให้กับทางธนสิทธิ์เอาไปไว้ในสำนวน
คณะทำงานของเราตรวจสำนวนโดยละเอียดแล้วไม่มีหลักฐานชิ้นนี้
ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆซึ่งจากดรสะทน
นี่คือพยานหลักฐานใหม่ตามนัยยะปวิอาญามาตรา
ร้อยสี่สิบเจ็ด วิทยาเป็นพยานสำคัญและจะนำไปสู่การพิสูจน์ผิดถูกคดีนี้ได้
อีกหนึ่งประเด็นที่มีข้อเรียกร้องว่าจะเอาผิดนายเนตรนาคสุขรองอัยการสูงสุดที่พิจารณาสั่งไม่ฟ้องคดีนี้
นายประยุทธ์เองก็ชี้แจงว่าเรื่องนี้คณะทำงานไม่สามารถไปก้าวล่วงอำนาจได้
ไม่สามารถวินิจฉัยว่าใครผิดหรือว่าใครถูก
แต่ทำได้แค่เสนอให้อายการสูงสุดทำตามพรบระเบียบข้าราชการฝ่ายอายการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อไปครับ